แล้วก็เป็นปีที่คงจะได้เห็นผลงานใหม่ๆแล้วก็หลากหลายมากขึ้น
คืออันดับแรกบอกเลยว่าเออเราขอบคุณผู้ใหญ่ช่องเจ็ดที่ให้โอกาสนะคะ
แล้วก็สิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจ
เพราะหนูรู้สึกว่าต้องบอกว่าจริงๆคือนักแสดงมันก็มีจุดที่เออเราทำงานมามากขึ้นนะคะ
แล้วก็เป็นถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเออมันถึงเวลาแล้วแหละ
ที่เรารู้สึกว่าเราอยากอยากลองทำอะไรที่มันใหม่มากขึ้น

ร่วมงานกับ อะไรที่หลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหนูก็ว่าหนูเล่นมาในหลาย ๆ รูปแบบแล้ว
อะเนาะเราก็คิดว่าเออมันก็ถึงเวลาที่ที่เราว่ามันมันเป็น timing ที่ดี
กระแสข่าวบอกว่า คุยกับช่องเจ็ดยังไงบ้างคะ คุย

ก็เข้าไปเอ่อกราบเรียนผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าวันหนึ่งมันคงถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราอยากลองทำอะไรที่ใหม่ขึ้น
เพราะเราก็รู้สึกว่าบทมันก็วนมาในแบบที่เราไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรยังไงแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าเออแบบปุ๊กลุกเปลี่ยนบ้างได้ไหมโน่นบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออเราจะอยู่ตรงนี้ได้อีกนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าที่ผ่านมาคือทางช่องเจ็ดดูแลดีมากนะคะ
แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราเราอยากหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ปุ๊กปุ๊กมาเล่นที่นี่แต่ว่าถ้าปุ๊กอยากเล่นที่อื่น ค่ายอื่นช่องอื่นหรือปุ๊กอยากจะกลับไปรับใช้ทางช่องเจ็ดเออปุ๊กสามารถทำได้นะหนูก็บอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นมันมันมันดีมันเป็นสิ่งที่หนูต้องการเลยเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าหนูจะไปที่ อืม
แล้วทำให้เราทำงานได้หลากหลายน้อยลง
เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ตอบโจทย์เรา
เพราะว่าสิ่งสำคัญในการที่เราเราย้ายที่ทำงานของเราก็คือ
การที่เราอยากทำงานที่มันหลากหลายมากขึ้น
ตามในแบบที่เรารู้สึกว่าเราเรารักอาชีพนี้
แล้วเราก็อยากให้แฟนได้เห็นผลงานที่มันหลากหลายมากขึ้น
ในแบบที่เราเรารักในอาชีพที่เราอยาก

สามารถรับงานอื่นๆได้ ใช่รับงานอื่นๆได้

แต่แต่มันมีก็เป็นแบบว่าหนึ่งในเหตุผลมีค่ะว่าแบบว่าเป็นด้วยมูลค่า อย่าง สิบ ห้าล้าน เออ มูล ละ
คือหนูว่าเราก็อยู่วงการมาขนาดนี้เนาะคือหนูว่าเงินมันก็คงแบบว่าซื้อเราไม่ได้
จริงๆก็คงเงินคงไม่ใช่ทั้งหมดของหนู
กระแสข่าวมันมีบอกว่าเขาเข้าออกเจรจากันหลายรอบมาก

เพราะว่าหนูก็ไม่อยากให้มีผลกระทบกับใครเลยอย่าง
อย่างแรกคือเราเราทำเพราะอะไร
เพราะว่าเราอยากทำงานที่มันหลากหลายขึ้น
เพราะฉะนั้นอะไรที่มีผลกระทบกับใคร
คือใครหลายคนรอบตัวหนูหลายคนไม่ทราบ

เพราะว่าก็ไม่อยากให้เรื่องมันมันเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่

แล้วก็ไม่อยากให้มีผลกระทบที่ไม่ดีกับใครเลย
แค่นั้นเองแล้วก็มีการพูดคุยกันจริง
แต่ว่าวันที่มีข่าวออกมาวันแรกอะ
แล้วบอกว่าเซ็นแล้วจริงๆยังไม่ได้เซ็นค่ะ
อันนี้เรียกว่าเราเรามาที่นี่คือเพราะว่าตัวเราเองตัดสินใจเองเลยไม่ได้

ก็ปรึกษาผู้ใหญ่ที่ที่เราเคารพรักในชีวิตเราค่ะ
แต่ว่าไม่ได้กระจายแบบปรึกษาเยอะมาก

แล้วก็ไม่อยากให้มีผลกระทบกับใครเลย

คืออะไรที่มันอยู่ในในในในสัญญาก็

ก็ก็ บอกไม่ได้ค่ะ

ขอบคุณที่ที่ที่ทำให้

ให้หนูได้ทำในสิ่งที่หนูอยากทำ
เออหนูสามารถเล่นได้ทุกค่ายนะหรืออะไรเงี้ย งาน งานอื่นๆรวมทั้งพรีเซนเตอร์ของ สายการบินในเครือ พี พี
อันนี้อันนี้ต้องต้องถามทางผู้ใหญ่ค่ะ
พี ที วี Feedback ที่กลับเข้ามาหาเราหลังจากที่แบบว่าเปิดตัวกับที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะ รู้สึกว่าเป็นปีที่หนูคงเหนื่อยมากขึ้นอยู่แล้ว
แต่ว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งคืออาชีพทุกอาชีพเราไม่รู้หรอกว่า
ช่วงเวลาในการที่เราจะทำอาชีพนั้นมันอีกนานแค่ไหน
แต่อย่างน้อยคือวันนี้เราเป็นก้าวที่เราอาจจะเหนื่อยมากขึ้น
แต่ว่าเราได้ทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็มันท้าทายความสามารถเรามากขึ้น
แล้วก็แฟนๆที่รักเราแล้วก็เอ่อ
ค่ะแล้วก็จริงปีนี้เป็นปีที่ตั้งใจที่จะทำอะไรเพื่อสังคมมากขึ้น
คือหนูรู้สึกว่าเออหนูมาได้ในวันนี้เพราะว่า
เพราะว่าแฟนๆที่ที่ support แล้วก็ทำให้เราได้มายืนอยู่ตรงนี้
คือปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะเป็นปีที่ทุกๆเดือนจะลงไปช่วยเหลือ
ใครหลาย ๆ คนในเรื่องของทุนการศึกษาในทุก ๆ เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นปีที่อยากทำอะไรใหม่ๆเยอะขึ้น แล้วก็อยากมีผลงานใหม่ๆ
คาดหวังกับบ้านหลังใหม่ครั้ง นี้ยังไงบ้างคะ เออ

แซ่บขึ้นหรือยังไง คือหนู

ค่ะแล้วก็ในส่วนของบทละครก็ก็มีการพูดคุยกันตามปกติ
ในแบบที่เรารู้สึกว่ามันมันท้าทายความสามารถของเรา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หนูเชื่อว่าหนูไม่รู้หรอกว่า feedback ของการที่ที่หนูเล่นละครหนึ่งเรื่องออกไปมันจะเป็นยังไง
แล้วก็ที่ผ่านมาเวลาที่หนูเล่นละครเรื่องอะไรหนูก็ไม่เคยคาดหวังว่า

สิ่งที่เรารู้อยู่เสมอคือเราทำอย่างดีที่สุด
แล้วก็ถ้าวันหนึ่งคนจะต้องพูดถึงเราใน part ของการทำงานก็ต้องบอกว่า
เออหนูเต็มที่ที่ดีเต็มที่อย่างดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆอะไม่ไม่ได้กังวลผ่านจุดกังวลมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็
ก็เล่นละครที่มันท้าทายความสามารถมาเยอะมากๆ
แล้วก็บางเรื่องก็คิดว่าเออผ่านไปได้ยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ผ่านมันมาได้ด้วยด้วยความที่เรารู้สึกว่าก็ทำแค่เต็มที่อะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นคือใน feedback หนูรู้สึกว่าเกินเกินไปแล้ว
สิ่งที่เราสิ่งที่เราตั้งเป้าคือแค่อยากให้งานมันหลากหลายมากขึ้น
แล้วก็ในนับเรื่องถอยหลังในชีวิตของเราที่เราจะเป็นนักแสดงอะค่ะ
เราก็อยากเล่นเรื่องที่คนคาดไม่ถึง
แล้วก็เป็นเรื่องที่มันได้ใช้ความสามารถที่มันขยายมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
กลัวจะเหนื่อยมากไปไหมกับการทำงานกับช่องที่ยังไม่มีฐานคนดูเรื่องละคร
หนูพร้อมนะที่จะเหนื่อยหนูขอแค่อย่างน้อยสมมติว่าคือเราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเราเราจะอยู่ตรงไหนนานแค่ไหน
คืออาชีพของเราก็คือเป็นอาชีพที่เราให้ความสุขกับคนแล้วเราก็เป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆ
แล้วก็ซื่อสัตว์กับกับอาชีพของตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราแค่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่นักแสดงคนหนึ่งจะทำได้
แล้ววันหนึ่งเขามาพูดถึงเราก็แค่พูดว่าเออเออเขาเป็นแบบนี้เขาเต็มที่เขาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ให้เป็นมุมที่ดีที่เรารู้สึกว่าเรื่องที่นับถอยหลังในชีวิตของเราที่จะเป็นอาชีพนี้เราทำอย่างดีที่สุดแล้ว
เหมือนว่าตอนนี้เรียกว่าปุ๊กไม่ได้แบบว่าสนใจเรื่องกระแสหรือว่าชื่อเสียงอะไรมากขนาดนั้นแล้วใช่ไหม
หนูว่าจริงๆแล้วคนการการที่เราอยู่ในวงการบันเทิงอะค่ะคือกระแสมันก็เป็นสิ่งที่แบบมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอะไรเงี้ย
คือหลาย ๆ ปีที่พี่ผ่านๆมาพี่ๆก็จะรู้ว่าหนูแทบจะแบบว่าเก็บตัวเงียบอะไรเงี้ย
เพราะหนูก็ผ่านเรื่องราวอะไรหลาย ๆ อย่างมาแล้วหนูหนูคิดว่าสิ่งหนึ่งที่จะอยู่มั่นคงแล้วก็ถาวรคือความความที่เราเราเราซื่อสัตย์คือเราเป็นนักแสดงแล้วก็เราเราเต็มที่กับตรงนี้ แล้วก็ผลงานของเรามากกว่าที่มันจะมั่นคงแล้วก็ถาวร
อย่างนี้ขออนุญาตกับคนที่อาจจะมองว่าแบบทิ้งช่องที่แบบว่าแจ้งเกิด

แต่ก็ต้องบอกว่าในชีวิตของคนเราพี่ๆทุกคนก็ไม่เคยไม่ย้ายที่ทำงานถูกป่ะ
คือมันเป็นแค่เราย้ายที่ทำงานเฉยๆค่ะความ
ความสัมพันธ์ของเราที่มีต่อช่อง เราไม่เคยลืมว่าโหวันนี้ฉันอยู่ที่ไหน
คือเรารู้ว่าเราเกิดมาจากช่องเจ็ดแต่เราแค่ย้ายที่ทำงาน
ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสเราก็สามารถกลับไปร่วมงานกับเขาได้
เพราะเราก็รู้ว่าเออวันนี้เรามีวันนี้ได้เพราะว่าช่องเจ็ดอะไร

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากออกมาเราได้มีโอกาสกลับไปที่ช่องไปพูดคุยหรือสวัสดีพี่ใหญ่เขา ไหมครับ เอ่อ วันที่

ขอบคุณทุกคนค่ะ